กลที่มีอยู่ทุกประเทศเลยเกือบทุกประเทศในโลกที่เป็นประเทศอย่าง

การใช้บริการอะไรที่เกิดในราชอาณาจักรไทย
ต้องเป็นไปตามกฎหมายไทยอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของเราเพราะว่าเมื่อเจ้าของแพลตฟอร์ม

ก็ต้องใช้วิธีการประสานงานหรือว่าทำความเข้าใจเขาส่วนหนึ่งด้วย
มันก็มีการสื่อสารให้ข้อมูลกันใช่ไหมครับ
ซึ่งโอกาสที่ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะมีความ ผิดกฎหมาย
นะครับมีเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดกฎหมาย
หรืออาจจะเป็นการหลอกลวงเป็นมิจฉาชีพ
กันพวกเนี้ยทางหน่วยงานรัฐก็อยากจะได้ข้อมูลว่า
คนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเป็นใครเวลาใด
มันทุกแพลตฟอร์มก็ควรใช้ความร่วมมือกับเรา

กันเนี่ยเราจะสามารถพิสูจน์หลักฐานได้ว่า
ท่านคือตัวตัวตนที่เข้าไปใช้บริการตรงนั้นในเวลานั้น
ที่คนเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ

เนี่ยมันก็จะเป็น ไอ พี address หรือ
นึกออกใช่ไหมครับเพื่อจะได้จับเขาไม่ได้

แล้วถ้าเราก็ต้องให้ร้านที่ใช้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ย

กฎหมายเนี่ยเราจะได้ดำเนินคดีได้ถูกต้อง

เราก็พยายามใช้พรบคอมพิวเตอร์นะครับในการปิดกั้น
สิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือผิดกฎหมายนะครับกับอีกส่วนหนึ่ง
ก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าถ้ามีความผิดแล้ว

ผิดกฎหมายนะถ้าไม่พูดผิดกฎหมายทำผิดกฎหมาย
เพราะเราสามารถยืนยันตัวตนท่านได้ว่า
ท่านมีเข้าใช้บริการเวลาใดที่ไหน
มี log file มีเก็บข้อมูลชัดเจน